กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับให้คุณผู้ชมดูคลิประทึกบนท้องถนน
โอ้โหใหญ่ครับถนนจริงเพราะว่ารถสิบล้อสามคันนะ

และเดี๋ยวคุณดูคันขวาให้ดีเกิดอะไรขึ้นกับคันนี้ไปดูกันนะครับ
ส่องไฟด้วย เฮ้ยดูดิ เปิดอะไร ดูดิ ไปแล้วไปแล้ว สุดยอด โอ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แน่นอน ไม่ไหวพลดูดิดูดิดูดิอย่าตะอย่าจออย่าจอ โอ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ไหวแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนึ่งคุณ
คันที่แซงขวาอยู่เนี่ยนะฮะไปแล้วนะฮะ
บังคับเอารถไม่อยู่นะครับมันเลยสะบัดแบบที่เห็นนี้
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องหรือว่าการบังคับรถกันแน่นะครับ
คือคลิปนี้เพจจริงนำมาโพสต์เอาไว้แล้วก็ระบุข้อความไว้แบบนี้
เกือบแล้วเบรกสะบัดคลัดเสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย
เทียนห่างยางแฟบแหนบตายใดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
นี่หมดยังเนี่ย โอ้โหผมชื่นชมนะว่าเพจเวลาคิดอะไรแบบนี้นะ
โอ้โหคือก็ไม่รู้สาเหตุไงว่าตกลงรถบรรทุกใหญ่คันนี้
ที่กำลังแซงขวามันเกิดอะไรขึ้น
เกียร์หลุดหรือเครื่องสะดุดหรือเพลาหักหรือสลักหายอะไรกันแน่
แต่ว่ายังโชคดีนะคุณนะที่คนขับพยายามบังคับรถเอาให้อยู่
ไม่ให้ไปชนคันอื่นที่วิ่งสวนเลนกันมา
แล้วก็โชคดีที่มีเกาะกลางถนนเป็นบางช่วงนะครับ
มันก็เลยกันรถคันนี้ไม่ให้หลุดไปอยู่ที่เลนที่เขาขับสวนทางกันมานะครับ
ทางเพจระบุพิกัดมาบอกว่าหน้าวัดไผ่หูช้าง
อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ

คันที่มีกล้องหน้ารถอยู่คันนี้เขาก็ลุ้นนะ
โอ้โหเป็นช่วงจังหวะรถใหญ่กำลังแซงกัน